คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของยารักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กันหน่อยค่ะ
เรื่องนี้มีการเปิดเผยออกมาจากคุณหมอนะคะ
บอกว่ายาสองตัวยาตัวแรกก็คือฟาวิพิราเวียในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ
ได้มีการคำนวณคร่าวก็คือผู้ป่วยหนึ่งคน
ถ้าจะรักษาให้หายต้องใช้ยาฟาวิพิราเวียประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ
แต่ปัญหาคือมันมีปัญหาเรื่องของการเบิกจ่าย
หรือว่าโคต้าในการจัดส่งไปแต่ละโรงพยาบาล
จำนวนไม่เพียงพอแล้วก็มีล่าช้าบ้าง
อันนี้อาจจะทำให้เกิดปัญหาอันนี้คือหนึ่งเรื่องนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือยาในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ตัวยาตัวนี้ค่อนข้างราคาสูงเม็ดหนึ่งประมาณ เจ็ดพันถึงแปดพัน บาทนะคะ
แล้วคุณหมอให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่ายาตัวนี้ค่ะ
ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อาการหนักๆเนี่ยไม่ได้มีการสต๊อกเอาไว้
แล้วก็ไม่ได้มีในประเทศไทยที่จำนวนมากขนาดนั้น
ดังนั้นตอนนี้มันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนยาสองตัวนี้
จนทำให้อัตราผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้น
อย่างวันนี้สามสิบเอ็ดศพคนก็ตั้งคำถามว่าโอ้โหทำไมเสียชีวิตเยอะจัง

เรามีผู้ป่วยหนักเนี่ยพันกว่าคนนะฮะพันกว่าคนซึ่งจำเป็นต้องใช้ยาพวกนี้ทั้งนั้น
ใช่ค่ะเกิดคำถามว่ามันเป็นปัญหาที่ภาคส่วนไหนตรงไหนอย่างไร
เกี่ยวกับเรื่องของยาสองตัวนี้นะคะ
ในแพทย์ปิยะเนธวิเชียนผู้มนุยการโรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่น
ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลเครือข่ายของสปสชที่รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ได้พูดถึงเรื่องของยาเนี่ยนะคะเดี๋ยวลองฟังคุณหมอดูนิดนึงค่ะ
การให้ยาเนี่ยถ้าสามารถจะให้เร็วได้อันนั้นเป็นประโยชน์ที่สุด ค่ะ
มีอีกช่วงหนึ่งซึ่งเราพบว่าเมื่อคนไข้ admit วันแรก
เรายังให้ยาไม่ได้เพราะว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราขาดยาพอดีนะครับ
ซึ่งก็ทำให้การให้ยาเนี่ยอาจจะช้าไปสักหนึ่งวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งก็เป็นผลไม่ดีกับคนไข้
นะครับแล้วผมเชื่อว่าอันนี้เนี่ยจะมีผลต่อจำนวนผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
นี่นะคะยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะผู้ป่วยหนึ่งคนติดเชื้อ
ให้ครั้งแรกเก้าเมตรถัดจากนั้นอีกสองชั่วโมงอีกเก้าเมตร

วันถัดไปต้องกินอีกวันละแปดเมตร
เช้าสี่เม็ดเย็นสี่เม็ดกินต่อเนื่องไปห้าวัน
ควบคู่กับการประเมินรักษาของแพทย์
หลังจากที่คนไข้ได้ยาไปแล้วในวันที่สาม
ถ้าเกิดว่าอาการเชื้อลงปอดคือไม่ดีขึ้นนะคะ
ก็ต้องให้ยาเพิ่มไปอีก ห้าถึงสิบ วัน

คนไข้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ
คนต้องใช้ยาฟาวิพิราเวียประมาณคนละหนึ่งร้อยเมตรถึงจะหายนะคะ
แต่ถ้าอาการยังหนักก็ต้องเพิ่มยา
ดังนั้นค่ะถ้าผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย
คงที่รักษาระดับได้ในช่วงสิบสี่วันนี้
ตัวเลขของผู้ติดเชื้ออาจจะลดลง
ยาที่มีอยู่อาจจะพอ
แต่ถ้าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ต้องมาคิดกันต่อว่ายาจะเพียงพอหรือไม่นะคะ
นี่ค่ะนอกจากนี้ค่ะยาอีกตัวนึงนะคะ
เป็นยาที่รักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่มีอาการหนัก
ตอนนี้ยานี้ไม่ได้มีในประเทศไทย
รวมถึงเป็นยาที่เบิกจ่ายยากที่สุดค่ะ
โรงพยาบาลแต่ละแห่งไม่มียาตัวนี้เก็บไว้นะคะ
ถ้าจะต้องเบิกยาตัวนี้ต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพิจารณา
แล้วก็ต้องเป็นการเบิกยาหลังจากที่ผู้ป่วยได้รับยาฟาวิพิราเวียไปแล้ว
ห้าวันแล้วอาการไม่ดีขึ้นถึงจะสามารถใช้ยาตัวแรงและแพงได้
มันจะมีขั้นตอนอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วเหมือนกับว่าไม่แน่ใจเรื่องของสต๊อกในส่วนกลางของรัฐบาลเพียงพอหรือไม่
เพราะถ้าอาการหนักคือมันต้องยาตัวนี้
ทีนี้ค่ะถ้าไม่มียาตัวนี้ก็อาจจะส่งผลทำให้ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เสียชีวิตนะคะ
ยาสองตัวนี้ดังนั้นสำคัญมาก
เรื่องนี้ค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายอนุชาบุรพชัยศรีนะคะ
ก็บอกว่าทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการดำเนินการบริหารจัดการยาฟาวิพิราเวีย
กระจายไปตามโรงพยาบาลต่างนะคะทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ
ซึ่งทางกระทรวงมีระบบบริหารจัดการจากส่วนกลางเป็นหน่วยสำรองยาระดับประเทศอยู่แล้วค่ะ
การกระจายยาไปโรงพยาบาลในทุกจังหวัดที่รับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เอาไว้
พร้อมทั้งสำรองในโรงพยาบาลแม่ข่ายทั้งในกรุงเทพและภูมิภาคทุกเขตสุขภาพมากกว่า ยี่สิบ โรงพยาบาลนะคะ
ก็ยกตัวอย่างว่าได้มีการกระจายไปแบบนี้ค่ะ
ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ ว่าแต่ละโรงพยาบาลได้มีการเตรียมยาฟาวิพิราเวียในโควต้าจำนวนเท่าไหร่อย่างไร ครับ
นายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ออกมายืนยันว่ายาฟาวิพิราเวียในสต็อกยังมีเพียงพออยู่ค่ะ
แล้วก็ซื้อเพิ่มจากญี่ปุ่นหนึ่งล้านเมตร สามารถรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ต่อไปได้อีกหนึ่งเดือน
ล่าสุดสั่งการใหม่ให้ปรับเปลี่ยนไม่ต้องรอให้ผู้ป่วยมีอาการ
ถ้าผู้ป่วยมีเชื้อโควิดสิบเก้าปุ๊บ อาการอยู่ในระดับสีเหลืองคือเชื้อยังไม่ต้องถึงขั้นลงปอดนะคะให้ยาเลย
ให้ยาได้เลย รวมไปถึงผู้ป่วยที่มีโรคอ้วนน้ำหนักเกินก็ให้ยาทันทีเลยนะคะ
ดังนั้นวันนี้ถ้าเฉลี่ยการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หนึ่งคน ต้องใช้ยาฟาวิพิราเวีย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เม็ด
รักษาอาการต่อเนื่องสิบวันเนี่ยค่ะย้ำว่ามียาเพียงพอนะคะ
มียาเพียงพอสำหรับผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันด้วย
ส่วนยาอีกตัวหนึ่งที่เป็นยาแพงและหายากอะค่ะสำหรับผู้ป่วยอาการหนักอะค่ะ
แต่สต๊อกในคลังมีอยู่นะคะยังมีอยู่จำนวนนึง
แต่ถ้าเบิกมาใช้เนี่ยก็จะต้องได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการอย่างละเอียดจริงค่ะ
มันมีขั้นตอนจริงเพราะว่ายานี้สำคัญ
จะต้องใช้รักษาผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤตขั้นสูง
ถ้าไม่ได้วิกฤตขั้นสูงขนาดนั้นก็จะต้องใช้ยาฟาวิพิราเวียรักษาไปก่อนในเบื้องต้น
ปลายปีนี้จะฉีดได้ประมาณร้อยละเจ็ดสิบของประชากรในประเทศ
ระหว่างนี้ก็ต้องนี่แหละครับใส่หน้ากากอนามัย นะไปไหนหยิบจับอะไรก็เจลสเปรย์แอลกอฮอล์ก็ล้างมือกันนะเว้นระยะห่างกัน ค่ะ